ทุเรียนแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนมงคลที่ทางวัดเขาปลูกเอาไว้
มันใกล้แล้วมันใกล้จะออกผลออกดอกออกมา
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยความมงคลของทุเรียนที่วัดแห่งนี้ครับ
นี่พระท่านไปชี้ให้ดูเลยปลูกเอาไว้แบบนี้ตอนนี้มันยังไม่มีผลนะจ๊ะ
แต่ปลูกเอาไว้หลายปีแล้วสามปีแล้ว
รอหน่อยรอหน่อยทุเรียนมันต้องใช้เวลา อย่างต่ำ อะ ประมาณสักห้าปี ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่นี่คือบริเวณรอบพระอุโบสถวัดสำรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
บ้านคุณชิสาพาไปนี่ปลูกทุเรียนไว้รอบวัดเลยนะเจ็ดต้นฮะ
พระท่านเล่าให้ฟังก็คือพระครูอรุณปุญโยภาสเจ้าอาวาสวัดท่านเล่าว่า
เหตุผลที่นำทุเรียนภูเขาไฟมาปลูกรอบโบสถ์เนี่ยเชื่อว่าพื้นที่เนี่ยนะ
ส่วนไอจีก็ไปติดตามได้กับสองสาวคุณชิสาและน้องใบตองเขาก็เล่น ผมไม่ได้เล่น แล้วคุณนะ
มีเป็นแอคเข้าหลุมเฉย อ้าวคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าพื้นที่ของศรีสะเกษมันดีจริง
มันเป็นดินแดนภูเขาไฟถูกไหมคุณชิสา ใช่แล้วค่ะ
แล้วบริเวณตรงนี้เขาบอกว่ามีการนำเอาดินมาจากสามภู
ภูอะไรบ้างอะภูเขาไฟภูขมิ้นภูเขาพนมดงรัก
มาประกอบกันก็เชื่อว่าทุเรียนที่ปลูกเนี่ยจะต้องออกมาผลงานยอดเยี่ยม
ผลงานดี อีกแล้วครับท่าน ผลงานดีมีคุณภาพ
เขาบอกว่าต้นทุเรียนเนี่ยอายุตอนนี้สามปีแล้วนะ
เตรียมและเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะออกดอกออกผลให้ได้ชมเชย
ต้นเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวได้ดูกันว่าจะเป็นยังไง
เขาบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟทั้งเจ็ดต้นที่ปลูกมีความพิเศษไม่เหมือนใคร
เพราะปลูกในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ปลูกที่วัด ปลูกในวัดเลย
แล้วน้ำที่เอามารดล่ะ น้ำมนต์เหรอ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงคุณชิสา

เดี๋ยวฉันก็อ่านสคริปต์ไง ผมกำลังจะพูดเลย

มนต์มาลดต้นทุเรียนเหรอ ปะพรมทุกวัน
นี่ไงก็เลยกลายเป็นทุเรียนมงคล
และเป็นทุเรียนมงคลภูเขาไฟอีกต่างหาก
นี่นะ เป็นไง
น้ำมนต์เหรอ กินแล้วโอ้โหสาธุสา
ธุสาธุเลยนะ เอาน้ำมนต์มาลดก่อนที่จะลดขอดูในขันได้ไหม
คุณนี่ ไม่มี เออ เหรอ
อแต่บางตรงบางต้นที่เขาปลูกไว้น่าจะเป็นจุดอื่นแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็เริ่มจะออกดอกออกผลออกผลทุเรียนมาแบบนี้ก็มันหน้ามันนะเนาะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าต้นทุเรียนที่เขาปลูกที่วัดเนี่ย
ผลงานจะออกมาเป็นยังไง รอหน่อย สัก ค่ะ รอหน่อย
กี่ปีสองปี สองปีสองปีค่ะสองปี
รอได้ไหม ซื้อรอซื้อซื้อที่อื่นไปก่อน
รอก็ได้มา ไปดู ไปซื้อแถวอื่นก่อน